ขณะที่กรมป้องกันบรรเทาสารภัยประกาศเตือนภัย ห้าสิบเก้า จังหวัด
เตรียมรับมือกับสถานการณ์นะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้นายชะยะพลทิติศักดิ์
อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับเปิดเผยว่าจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยา
พบว่าในช่วงวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ยังมีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้
ทำให้พื้นที่เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
จึงประสาน ห้าสิบเก้า จังหวัดที่อาจจะได้รับผลกระทบนะครับ
เหนือ สิบเจ็ด จังหวัด อีสาน ยี่สิบ จังหวัด ภาคกลาง แปด จังหวัด
และภาคใต้ สิบสี่ จังหวัดให้เตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์

เช่นเดียวกับนายกฤษฎาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
มีหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ช่วยเหลือกเกษตรกรพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม
และผู้ประสบภัยจากดินโครนถล่ม
เพราะว่าตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมเป็นต้นไป

ทำให้เกิดน้ำท่วมและดินโครนถล่มในพื้นที่ต่าง
และให้กรมชมประธานติดตามสภาพน้ำทุกรุ่มน้ำ
และประสานการบริหารจัดการน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ส่วนข้อกังวลที่ประชาชนวิตกว่าจะเกิดปัญหาน้ำท่วมใหญ่
เหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้นหรือไม่
จากข้อมูลมีการเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ
ยืนยันว่าสถานการณ์น้ำในปีนี้
ไม่น่าจะเกิดน้ำท่วมมากผิดปกติและเขื่อนใหญ่ต่าง
ยังมีความสามารถในการกักเก็บน้ำได้นะครับ
ด้านพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นห่วงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมจากฝน

จังหวัดน้ำท่วมสูงโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
มีการกำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัด

และสำรวจความเสียหายเพื่อชดเชยเยียวยาประชาชนต่อไป

เฝ้าติดตามสภาพอากาศอยู่ตลอด
เพราะว่าเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูมรสุม
แล้วก็มีการแจ้งเตือนประชาชนให้ทันท่วงที
หากเกิดเหตุฉับพลันก็จะเร่งบรรเทาความเดือดร้อน
ประชาชนนะครับให้ติดตามข่าวสารภัยพิบัติอย่างระมัดระวัง
ติดตามข่าวจากทางราชการและไม่หลงเชื่อข่าวลือ

เพราะอาจจะทำให้ท่านนั้นตื่นตระหนกได้นะครับ